ได้รับการยอมรับในเวทีของสากล

ทั้งเรื่องของการบริหารงานแล้วก็เรื่องของการลงทุนนะครับ
รวมทั้งได้รับเครื่องอิสริยพรจากประเทศฝรั่งเศสด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณพีรวัตร อัธนาคครับ ธีรพงษ์จันทร์สิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหา
น ได้รับมอบเครื่องอิสริยาภรณ์เลชิยงดอเนอร์ ชั้นอัศวิน ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญชั้นสูงสุดที่มอบให้กับคนทั่วไป เพื่อเชิดชู

ก็เนื่องจากว่าเขาเราได้เข้าไปลงทุนในแบรนด์ปลาทูน่ากระป๋องชั้นนำ
นอกจากนั้นแล้วก็มีแบรนด์ทางในส่วนของปลาซาดินกระป๋อง
ซึ่งก็เป็น สอง แบรนด์ที่มีอายุกว่า ร้อย ปี
เป็นแบรนด์ที่รู้จักกันดีในประเทศฝรั่งเศส
ถือเป็นสินค้าอาหารหลักของคนฝรั่งเศสโดยทั่วไป
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีพนักงานกว่า แปดร้อย คน

ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศยุโรป

ในปี สองพันสิบสี่ เราก็ได้มีการเพิ่มการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของประเทศฝรั่งเศสอีกเช่นเดียวกัน
นะครับก็ทำให้ทางรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของเรา
จากการที่เราได้มีการเข้าลงทุนอย่างต่อเนื่อง
นะครับแล้วเราก็ให้ความร่วมมือกับทางประเทศฝรั่งเศสอย่างดี
การวิจัยในกลุ่มของ บริษัทของเราในยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน
ธีรพงศ์แนะนำว่าธุรกิจที่จะก้าวไปลงทุนต่างประเทศ
ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองเป็นอันดับแรก
ทั้งศักยภาพการแข่งขัน สร้างจุดเด่นของธุรกิจ
และอย่ากลัววิกฤต เพราะในทุกวิกฤตยังมีโอกาสอยู่เสมอ
ที่สำคัญคือต้องพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ
เพื่อเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ที่ผ่านมานวัตกรรมคือหัวใจสำคัญ
ผมต้องเรียนว่านวัตกรรมเนี่ยสำหรับเราเนี่ย
คือตัวที่จะชี้อนาคตของบริษัท
แล้วก็ความอยู่รอดนะครับ แล้วก็ประกอบกับ
จังหวะที่ค่อนข้างดีที่รัฐบาลไทยปัจจุบัน
ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ
นวัตกรรมวันนี้เนี่ยเป็นตัวที่มันมาสร้างความแตกต่าง
ให้กับผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเรา
สร้างสิ่งแปลกใหม่ให้กับผู้บริโภค

ในเรื่องของต้นทุน ขบวนการผลิตแบบใหม่
ซึ่งเราก็ได้ทุ่มเทในเรื่องนี้อย่างมาก

นะครับเราค่อนข้างมีความยินดี
จากการที่เราไปลงทุนในทั่วโลกเนี่ย
ก็ทำให้เราสามารถระดม คนในต่างประเทศทั่วโลก
มาช่วยงานของเราด้วยเช่นเดียวกัน
คือการควบคุมดูแลธุรกิจที่มีอยู่ในปัจจุบัน

เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั่วโลก
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญอาหารทะเลโลก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน